ลิปปินส์นั้นจะไม่จัดการแข่งขันแล้วก็ไทยเองก็ดูท่าทีนะครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยมีการยืนยันว่าไทยพร้อมจะจัดการแข่งขันแล้วครับ
โดยเรื่องนี้ก็มีการเปิดเผยมานะครับหลังจากที่สหพันธ์กีฬาผู้พิการแห่งอาเซียนหรือว่า
ประมาณเนื่องจากเรื่องของโควิดสิบเก้าล่าสุดครับประเทศไทยนายจุตินันท์ ภิรมย์ภักดี
ประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยก็ทำหนังสือเพื่อแจ้งว่าไทยพร้อมจะรับหน้าที่
ในการเป็นเจ้าภาพรายการนี้แทนที่ของฟิลิปปินส์แต่ว่าการจัดการแข่งขันจะถูกจัดขึ้น
ภายใต้เงื่อนไขที่ต่ำที่สุดนะครับสำหรับระเบียบการจัดการแข่งขันคือ
ภายเดือนธันวาคมปีนี้แล้วก็การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมเช่นเดียวกัน ไปดูเรื่องของโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดนะครับ
ก็กลับมาเปิดการซ้อมอีกครั้งหลังจากรัฐบาลประกาศมาตรการในการผ่อนปรนระยะสอง
โดยสนามฝึกซ้อมมีการจัดโซนชัดเจนครับซึ่งมีทั้งจุดที่นั่งพักของนักกีฬาการเว้นระยะห่างขณะฝึกซ้อม
ทางโรงเรียนได้ขอความร่วมมือให้ผู้ปกครองมาส่งเท่านั้นและจะไม่นั่งรอที่โรงเรียนเพื่อลดความแออัด
แต่จะต้องสวมใส่หน้ากากขณะที่อยู่ในบริเวณโรงเรียนตลอดเวลาและยังมีการลงทะเบียนเช็คอินนะครับ
เพื่อใช้สำหรับการเก็บข้อมูลสถิติต่างของผู้ที่มาฝึกซ้อมเช่นเดียวกัน